เขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำมรณะฮะ

จะเป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนหรือเปล่านะฮะ

สะกระพังสุรินนะฮะที่ตำบลทัพเที่ยงเขตเทศบาลนครตรังนะครับ
หลังรับแจ้งตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนเสียชีวิตในสระแห่งนี้
ที่เกิดเหตุนะฮะพบชาวบ้านนับร้อยมุงดูเหตุการณ์อยู่
แล้วก็ที่ริมตลิ่งนะฮะพบรองเท้าแตะหนึ่งคู่
หน้ากากอนามัยหนึ่งชิ้นถูกถอดเอาไว้
หน้ากากและรองเท้าเป็นของนายเฉลิมพลสมาธิ
หรือว่านายเอียดอายุสามสิบแปดปีนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะจมน้ำอยู่ภายในสระ
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำหน่วยกู้ภัยมูลที่กุศลสถานตรัง
นายดำน้ำลงค้นหาใช้เวลาไม่นานครับ
นาทีก็พบร่างผู้เสียชีวิตจมอยู่ก้นสระนะครับ
ตรงก้นสระมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะเลยฮะ
ความลึกจุดที่พบศพประมาณสองเมตร
ทีนี้ก็นำร่างขึ้นมาให้แพทย์เวรชนะสูตรเบื้องต้น
ไม่พบบาดแผลการถูกทำร้ายหรือว่าร่องรอยการต่อสู้นะครับ
แม่ของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าปกติลูกชายไม่ได้ทำงาน

ก่อนเกิดเหตุได้มาขอเงินสี่สิบบาทบอกว่าจะเอาไปซื้อข้าวกิน
แต่ไม่ได้เอาไปซื้อข้าวกินจริง
เพราะเอาไปซื้อเหล้าเถื่อน
ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนบริเวณที่เกิดเหตุนะฮะริมสระเนี่ยนะครับ
ลูกชายมีโรคประจำตัวเป็นลมชักยังไม่มีครอบครัว
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีพฤติกรรมจะทำร้ายตัวเอง
หรือคิดฆ่าตัวตายมาก่อน

ไม่เคยมีพฤติกรรมจะฆ่าตัวตายมาก่อน
เพียงแต่บ่นแค่เครียด
แต่แม่ก็ไม่รู้ว่าลูกเครียดเรื่องอะไรนะครับ
ทีนี้มีชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะคือคุณตาสมชายคเชน
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุก็นั่งอยู่กับผู้ตายนี่แหละ
แต่พอเห็นผู้ตายตั้งวงกินเหล้าตาก็เลยกลับบ้าน
รู้ทีหลังว่าจู่ในขณะที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่
ผู้ตายก็เดินไปริมตลิ่งถอดรองเท้าเองเลยนะคุณนะ
ถอดหน้ากากอนามัยเองเลยแล้วก็เดินลงไปในน้ำเฉยนะฮะ
โดยไม่ได้พูดกับใครหรือบ่นอะไร
ทั้งที่เป็นคนว่ายน้ำไม่เป็น
คุณตาสมชายก็บอกว่าอืมก็แปลกนะ ค่ะ

เขาถึงเดินลงไปในสระแบบนี้นะครับ
ที่ผ่านมาสระน้ำแห่งนี้มีคนจมน้ำจมท่าหลายศพนะ
ปีหนึ่งต้องมีสักคนหนึ่งนะ รวมๆแล้วเนี่ยเป็นสิบศพแล้ว ค่ะ
ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกรกฎาคมปีหกสี่นะครับ
ก็เคยมีคนเมาเหล้าพลัดตกลงไป
ส่วนครั้งนี้ก็เชื่อว่าผู้ตายเดินลงไปอาจจะเพราะความเมาแหละ
แต่อีกใจหนึ่งก็แบ่งไปเชื่อเรื่องของอาถรรพ์

ตอนนี้อยากให้เทศบาลนครตรังหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำพิธีหน่อย
คือทำพิธีบวงสวงให้ชาวบ้านเขาสบายใจ
หรือว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อ

ส่วนญาติเองไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะฮะ
ครอบครัวก็นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
ล่าสุดทางเทศบาลนครตรังเนี่ยเตรียมแล้วนะคุณนะ
เตรียมจัดพิธีทำบุญบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตามความเชื่อเพื่อความสบายใจของชาวบ้านและทุกฝ่ายด้วย
ส่วนบริเวณที่เกิดเหตุจะมีการจัดเวรยามเข้ามาดูแล
ติดป้ายเตือนครับว่าอะไรรู้ไหมคุณสิ่งสำคัญ
ห้ามดื่มสุราในพื้นที่สวนสาธารณะตรงนี้
ฝ่าฝืนก็จะดำเนินการตามสมควรต่อไป
เพื่อป้องกันเหตุที่เกิดขึ้นอีกนะฮะ
เดี๋ยวจะเมาแล้วเดินลงน้ำอะนะ ครับ